รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

ว่าซินเจียอยู่อีซิงนี้ฮวดใช้
เพราะว่าเรากำลังจะเข้าสู่เทศกาลตรุษจีน
บางคนก็เรียนไปไหว้ปีชงสะดอกเคาะปีชง
ซึ่งปีชงก็มีแค่ปีเดียวนะฮะก็คือปีมะเสง

ทำความสะอาดบ้านไหว้เจ้า

อย่างที่เรารู้ว่าตรุษจีนเนี่ยแหละเขาถือกัน
คิดถึง ประเพณีจีนคุณจะคิดถึงอะไร

แต่ถ้าคิดถึงสิ่งที่คนจีนเขาชอบ

คือเป็นเหมือนแบบอัญมณีหรือสิ่งดีที่จะ
ที่จะเกาะติดไปด้วยเนี่ยก็คือเรื่องของหยก

ตัวเองเกิดมาจากครอบครัวคนจีนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ
ปู่ก็เคยจะบอกว่าเนี่ยเด็กเนี่ยให้ใส่ไว้นะแหวนหยก
เขาจะแตกของเขาไปเอง คือเรียกว่าหยกเนี่ยนะฮะ
เป็นอัญมณีนะครับที่คนจีนนั้นเขาแบบชื่นชอบกันมากคุณผู้ชมครับ
เป็นของมีค่าเป็นของหายากสามารถนำความโชคดี

คือหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยนะฮะ

ของคนที่ครอบครองของหยกด้วยนะฮะ

สามสิบสองคนเพราะพระหยก
ขอต้อนรับคุณชานนท์ผ่องเจริญกุลครับ

เชื่ออย่าลบหลู่ เชิญครับเชิญครับเชิญครับ ครับ

อยู่กับหยกมานานแค่ไหนแล้วนะครับ

แล้ว ตั้งแต่สมัยประมาณ สี่สิบ กว่าปีแล้วครับ

เชียงใหม่เคยเป็นจุดศูนย์กลางของการค้าหยก

คนไทยส่วนใหญ่จะไม่เคยทราบมาก่อน

เขาก็ต้องหาที่ที่มาต้องมาเจอกัน

ใช่คนจีนคนฮ่องกงที่เป็นพ่อค้าเนี่ยก็มาเชียงใหม่

สมัยนั้นเวลาเอาหยกออกมาเนี่ยนะครับ
ยังต้องมาแบบกองคาราวาน
มีติดอาวุธเอาใส่บนบนหลังช้างกันมาเลย
คือเดินทางข้ามชายแดนกันมาเลยนะครับ

คือคำวอร์ดกระยกมาตั้งแต่สมัยพ่อแม่เลย

คือเราเราเติบโตมาคือคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้

ทุกเสาร์อาทิตย์เราก็ติดไปทำงานกับเขา
หรือว่าเริ่มลองแกะสลักเริ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาบอกหยกเนี่ยมันคืออัญมณีจากสวรรค์เหรอฮะ ครับ

เคยได้ยินหินอัญมณีอย่างอื่นที่เขาพูดถึงสวรรค์ไหมครับ
ไม่มีนะครับเพชรก็ไม่ใช่อัญมณีจากสวรรค์

ไม่ใช่นะครับมีหยกชนิดเดียวนะครับที่เรียกว่าเป็นอัญมณีจากสวรรค์
เพราะคนจีนนะครับเชื่อกันมาตั้งแต่ แปดพัน กว่าปีแล้ว
ว่าเป็นหินที่ซึมซับพลังจากจักรวาลนะครับมาเป็นเวลาล้านล้านปีเลยนะครับ
แล้วเขาก็พยายามสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีการใช้โลหะนะครับ
ก็มีการเอาหินต่างเนี่ยลองมาทดลองใช้ทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะครับ
แต่ด้วยที่ว่าหยกเนี่ยมีความเหนียวและแกร่งกว่าหินชนิดอื่นนะครับ
เขาก็เลยเอาหยกมาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้เป็นอาวุธนะครับ
สมัยนั้นนี่คุณพ่อผมสะสมมีเป็นดาบหยกมีหอกหยกธนู
หรือแม้กระทั่งตะเกียบหรือเป็นถ้วยชามหยกก็มี
หยกเนี่ยเป็นตัวเชื่อม เรากับสวรรค์นะครับ
อย่าง shape ที่เห็นเนี่ย shape กลมๆเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่า B disc นะครับB I D I S ฮะ อะไรนะ
B disc B disc ผมเรียกว่าโดนัทเรียกง่ายๆ นะครับ B disc อ่าอ่า โดนัท
คือมันจะเป็นกลมเนี่ยแล้วมีรูตรงกลางนะครับ
เชฟนี้เนี่ยคนจีนสมัยโบราณนะครับเชื่อว่าเป็นตัวแทนของสวรรค์
โลกเราเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยคิดว่าเป็นสี่เหลี่ยมแล้วสวรรค์เนี่ยคือกลมๆนะครับ
แล้วรูสาเหตุที่มีรูตรงกลางนะครับก็คือเอาไว้สื่อสาร
โดยที่เขาจะพูดผ่านรูตรงนี้ เมื่อก่อน เมื่อก่อนใช่ไหมฮะ
คือหยกเนี่ยเป็นหินที่ อยู่ในวัฒนธรรมคนจีนตั้งแต่เกิดจนตายนะครับ
เด็กเกิดใหม่เนี่ยก็จะต้องมีการให้ของเป็นหยกนะครับ
โดยปกติแล้วอย่างสมัยก่อนจะเป็นหยกสีแดงที่เป็นโดนัทเนี่ยแหละอันเล็กๆนะครับ
เพื่ออะไรหยกสีแดงก็คือเพื่ออายุยืนยาวนะครับ
เพราะว่าเด็กสมัยนั้นเนี่ยเกิดครึ่งตายครึ่ง นะครับ อืม
ก็อยากให้อยู่อายุยืนยาวใช้กันไปอย่างถ้าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย
พอเป็นวัยรุ่นปุ๊บคุณแม่หรือคุณยายก็จะให้หยกเป็นกำไร

ชิ้นหนึ่งเพื่อ อย่างคนไทยเราห้อยพระนะครับ
คนจีนใช้หยกเป็นกำไรหรือว่าเป็นจี้เนี่ยเพื่อป้องกัน
ป้องกันสิ่งที่เป็นพลังงานที่ไม่ดีนะครับโชคร้ายอุบัติเหตุ
หยกเนี่ยเป็นหินที่เวลาคนจีนเปรียบเทียบสิ่งต่างๆ ความสวยงามหรือความดีนะครับ
หรือความบริสุทธิ์เนี่ยก็จะเปรียบเทียบหยกอาจจะเคยได้ยิน หน้าหยกอะไรอย่างเงี้ย
หน้าหยกนี่แปลว่าแบบ หล่อใช่ใช่หน้ารอ
ใช่ผิวสวยเหมือนหยกหรือว่าฟันสวยเหมือนหยก
ความเชื่อของเขานะครับว่าหยกเนี่ยมีความรีเลทกับกระดูกของคนเรา

ดังนั้นเวลาเนี่ยเวลาล้มหรือว่าบางทีอาจจะเคยผมได้ยินประจำเลย
โดนรถชนตกบันไดตกบ้านแต่กำไรหยกแตกกระจายเลยนะครับ
แต่ตัวคนใส่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเขารับแทน

คืออย่าง จักรพรรดิสมัยโบราณเวลา สวรรคตนะครับ
ก็จะต้องมีใส่ชุดหยกเลย
เป็นแผ่นหยกเนี่ยมาถักใช้ทองถักใส่เต็มตัวเลย
ใส่หน้ากากใส่ ในปากตรงตาอะไรก็ต้องเอาหยกมาปิดหมดเลยนะครับ
เพื่อที่ว่าต่อไปชีวิตหลังความตายเนี่ยเขาจะได้มีพวกนี้ใช้
แล้วไปสู่สวง สวรรค์ด้วย เป็นแบบเครื่องนำพาไปสู่ นะครับครับ
เครื่องนำพาไปสู่สวรรค์แล้วจะได้จะได้ใช้ใช้พวกนี้ได้
ตอนสมัยผมเด็กผมจำได้เขาเคยมีการขุดพบเป็นพระศพของห้องเต้
แล้วก็เนี่ยเป็นชุดหยกทั้ง ทั้ง ทั้งตัวเลยอะ ใช่ไหมฮะ อ๋อ เหรอใช่ครับ ใช่ครับ
เปิดหน้ามันก็ถึงจะเห็นว่าเป็นอยู่ข้างในก็จะเป็นแบบโอ้โหแบบเป็นหยก
ส่วนหนึ่งเขาจะเชื่อว่าจะหยกเนี่ยจะมีความเย็นใช่ไหมครับ
จะช่วยให้ศพเนี่ยอยู่ในสภาพเดิมเพื่ออะไร
เพื่อเขาเชื่อนะครับว่าจักรพรรดิจะกลับมาอีก

ใช่คนจีนและคนอียิปต์คล้ายกันมากนะครับ
แล้วเวลาตายเนี่ยจะใส่ตัวจักจั่นเขาเรียกว่าซิคาด้าที่เป็นหยกใช่ใส่เข้าไปในปากนะครับเหมือนกับอียิปต์เดะเลย เขาบอกหยก
เนี่ยได้มีโอกาสมาใช้กับงานศพ สุดท้ายจริงๆที่คนทั่วโลกรู้จักคือซูสีไทเฮา ซูสีไซเฮาเป็นคนที่ค้นพบ
หยกพม่าคนแรกแล้วเอามาใช้อย่างกว้างขวางนะครับ
ประวัติศาสตร์จีน แปดพัน กว่าปีที่ใช้หยกมาเนี่ย
เป็นหยกเนฟไรท์หรือว่าหยกเนื้ออ่อนที่เจอในจีนนะครับ
จนกระทั่งเมื่อประมาณสามร้อยปีนะครับเจอหยกพม่านะครับ
แล้วซูสีเทาก็เห็นว่าโอ้โหนี่มันสวยมากเพราะสีสันสวย
มีแบบทุกสีอย่างหยกจีนเนี่ยมีแค่สีขาว
ของพม่านี่ตั้งแต่ดำจนขาวเลย
แดงเหลืองเขียวม่วงชมพูมีหมดเลย
แล้วเอามาทำแล้วแล้วมันสวยเพราะว่ามีความใส
ซูสีไทเฮาเลยโปรดปรานมากแล้วก็ผลักดันให้มีการใช้หยก
เอาเรียกชื่อหยกด้วยกันว่าเป็นหยกนะครับ
อย่างจริงแล้วหยกสองประเภทเนี่ยมันไม่มีอะไรเหมือนกันเลย
เพียงแต่ว่าเขาอยากจะเอาอะไรมาเชื่อมกัน
ก็เลยเรียกเป็นหยกเหมือนกันทั้งสองอย่าง
ทีนี้จะถามว่าถ้าหยกแท้ที่หายาก
แล้วราคาเนี่ยแพงมากเลยเนี่ยครับ
เราต้องดูจากอะไรแล้วมันมีกี่ชนิด

เนื้ออ่อน เนื้อไฟ เนื้อไฟ เนื้อไฟกับเนื้ออ่อน กับเนื้อแข็ง

ซึ่ง nephrite เนี่ย จะเจอในจีน

พวกเมารีใช้นะครับ อ่า

เจอกันที่แคนาดาสำหรับ Nephrite นะครับ

มีวัฒนธรรมการใช้มาหลายประเทศนะครับ

คุณภาพสูงที่สุดในโลกที่พม่าที่เดียวนะครับ
คริสตี้ประมูลกำไรวงหนึ่งเป็นหลายหลายร้อยล้านนะครับ
สร้อยหยก ยี่สิบเจ็ด เม็ดเป็นกลมๆเนี่ยนะครับ
สีเขียวสด ให้ทายว่าเท่าไหร่
โอ้ไม่รู้เลยอะอะสักสักยี่สิบล้านอะ
ใกล้เคียง ยี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญ
ใช่ครับ ยี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญ
ทีนี้ต้องดูจากอะไรตรงไหนถึงจะรู้ว่าเนี่ยมันของแท้
การดูเพชร ดู สี่ ซี ใช่ไหมครับ
ความใส ต้องดูว่า ใช่ครับยิ่งใสยิ่งดีนะครับ

ใช่ครับมองเห็นทะลุแล้ว สะท้อนออกมาด้วยนะครับ มันต้องทะลุไปข้างล่าง
คือไม่สามารถที่มองเห็นทะลุแบบเห็นคนอีกฝั่งหนึ่ง

ใช่ครับ เขาโปร่งใสไม่ได้หมายความว่ามองทะลุไปอีกฝั่งนึงไม่ใช่
ทะลุไปเห็นเนื้อในของเขาใช่ครับอันนี้คือใสใช่ครับ
ซึ่งตามธรรมชาติเกิดได้ยากมากนะครับ
โดยโดยธรรมชาติหยกส่วนใหญ่เนี่ยจะเนื้อตัน

อ่านั่นหนึ่งแล้วนะฮะ อ่าสองครับ โทน นะครับครับ สองคือโทนนะครับ โทน

โทนที่สว่างและโทนที่สด

สีเขียวมีตั้งแต่โทนอ่อนจนโทนเข้ม
แต่โทนที่ดีที่สุดคือช่วงกลาง

แต่ว่าต้องสดต้องสว่าง ให้มันเด้งออกมา อ่า

นะครับบางทีเนี่ยเราจะเห็นหยกเนี่ยจะมีจุดขาวๆจุดดำๆอะไรพวกนั้น

ชิ้นนี้เป็นชิ้นแรกเลยครับที่คุณแม่ให้มา
เป็นแท่งที่เขาเรียกว่า

ใช่ครับ ความหมายของสีม่วงก็คือเรื่องสุขภาพ

ประมาณล้านกว่า ล้านห้าครับผม กี่ล้านล้านเท่าไหร่ฮะ ล้านห้า บอกใครก็ไม่รู้บอกว่า เธอคุยกับพ่อเธอเหรอ
รวยเฮงมีเงินทองไหลมาเทมา ให้ไม่เจ็บไม่ป่วย

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ความเนียนของเนื้อนะครับบางทีเนี่ยเราจะเห็น
หยกเนี่ยจะมีจุดขาวๆจุดดำๆอะไรพวกนั้นเนี่ยยิ่งน้อยยิ่งดี

สีเขียวอ่อนมากกว่านะครับ มีทุกส มันมีกี่สี ในหยกเนี่ย

บ้างครับ มี มีครับ สีดำมีไหม เหลือง
หยกสีเหลืองก็มีเหรอ สีชมพูยังมีเลยครับ

ปรากฏว่าทั้งจังหวัดนั้นใต้อุโมงเจอหยกหมดเลย
เจอหยกก้อนแล้วเป็นตันแบบว่า

จีนเขาก็เลยพยายามที่จะจะเข้ามา

เพราะจีนเขาถือหยกมาก คือคนพม่า
สำหรับคนพม่านะครับหยกไม่ได้เป็นอัญมณีหลักเลยเขา
จะไปชอบพวกเพชรทับทิม มรกตนะครับแต่คนที่ที่แบบคลั่งไคล้เนี่ยจีนเลย
ใช้กันมานานแล้วก็ หนึ่งหยกที่เก่าแก่ที่สุด
ที่คุณเคยได้ยินมีประวัติมากี่ปี

คือของโบราณต่างเนี่ย

อย่างเช่นเหล็ก หรือว่าทองแดง

เขาแค่แกะแล้วก็หลายชิ้นมันอยู่ในดิน

เวลาขุดเจอเนี่ยข้างนอกมันก็จะเป็นเปลือกเลย

สองแสนยังพอจับต้อง เนื้อจะตันนะครับ แต่เวลาเขาบอกอยากจะพูดอะไรคือ ปู่เคยสอนไว้เขาบอกว่าให้พูดตรงที่เป็นรูๆอย่างนี้ ลองลองใช้ดูไหมครับ
คือใช่ไหมไม่รู้อันนี้คือปู่เคยให้แล้วทำแตกไง

เนี่ยเขาบอกว่าให้ตอนเวลาอธิษฐานอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วก็เอาหรืออยากจะคุยกับคุณปู่
คือนอกจากคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคุยกับ

ใช่ครับ บรรพบุรุษ นะครับให้ผ่านอันเนี้ยเหรอเออคุณพูด

ไม่ได้ ขอดูดิ

สองแสนอะไรอีกตรงนี้

บอกว่าให้รวยเฮง

แล้วต้องเป่าด้วยเหรอฮะ แล้วแต่เลยครับ
แต่เคล็ดของใครไง แล้วแต่วิจารณ เธอเคยมีนี่
ไม่มีแต่จะขออยู่เนี่ย

ตรงคอคุณนี่อะไรนักหนานี่
ชิ้นนี้เป็นชิ้นแรกเลยครับ

ตอนนั้นผมเริ่มเข้ามา

ชิ้นนี้เนี่ย ดูดูสี
เขียวมาก เขียว เลยนะครับ เป็นแท่งที่เขาเรียกว่า เคยรู้จัก เป็นเหมือนคาถาหรืออะไร
เฮ่งเจียไหมครับ หงอคง กระบอง หงอคงใช่ครับรู้จักกระบองกระบอง หงอคง
วังหงอคงมันคืออะไรก็คือเสาที่ค้ำสวรรค์อยู่แล้วเขาไปขโมยมานะครับ แล้วมันก็คือแท่ง เนี่ย ครับ นั่นแหละครับ อ๋อ เขา ดำน้ำไปขโมยมาจากวังบาดาลนะ จำได้

เนื้อใส เนื้อใสจริงๆ ใสใส จะหาทำได้ยากเพราะว่าสีเนี่ยมันจะต้องต้องเต็มจริงๆทั้งแท่งเลย
แล้วสีขาวๆนั่นอะไรพี่ สีขาวๆนี่ก็เป็นโดนัทเหมือนกันนะครับ

แต่ชุดนี้เนี่ยผมทำให้มันแตกต่างไปนิดนึง

ด้านด้านหนึ่งเป็นสี ขาวกับเขียว ขาวกับแดง ขาวกับเขียว
แล้วก็เขียว แพงไหมฮะนี่ นี่ก็ประมาณสี่แสน

คือดีไซน์พวกนี้เนี่ย
เราจะไม่ค่อยเห็นในหยกเพราะว่า
ดีไซน์หยกส่วนใหญ่จะเป็นอะไรที่แก่หน่อย

แล้วก็ไปลื้อหน้า นาฬิกาออกเพื่อ ที่จะมาใส่คำว่า
คำว่ารื้อนี่อาจจะดูโหดร้ายไปนิดนึง
จริงแล้วเนี่ยวิธีการทำนาฬิกานี่ง่ายมากครับ

แล้วผมก็เจียให้มันเท่ากับหน้าเดิม
แต่ต้องทำบางมากบางเฉียบเลยทำยากมาก

ราคามันก็ต้องเพิ่มสิครับเพราะว่าเราเพิ่มมูลค่าให้มันเข้าไปนะครับ

กัญชัยหยุดเป่าหยุดพูดสัมภาษณ์ฮะ

แต่ชิ้นที่ผมอยากโชว์ที่สุดคือชิ้นนี้

เป็นหยกสีขาวนะครับเนื้อใส

แล้วเห็นเห็นเป็นโกลข้างในเลย

แต่เป็นเป็นชิ้นที่ผมจะต้องติดตัวทุกครั้ง
เวลาผมไปประมูลหยกที่พม่า

เมื่อกี้ที่คุณมดดำถามความหมาย
ความหมายสีขาวเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ

ถ้าเราดูพวก Texas Hold'em
รู้จักไหมฮะ เล่นไพ่ โป๊กเกอร์ อะไรเงี้ยอืม อืมอืม อืมอืม

มีหยกขาวสักชิ้นหนึ่งเนี่ยแหละ

ถึงขนาดที่บางคาสิโนนี่ถ้าถ้าเห็นนะห้าม

ถ้าเป็นหยกขาว หยกขาวห้ามใส่เลยอย่างเงี้ย ใช่ครับ

เขาบอกว่าสักหมื่นก้อนแสนก้อน
จะมีสักนิดเดียวเนอะ ใน
หลักเป็นหลายๆตันนะครับหลายๆร้อยตันเนี่ยอาจจะมีแบบสักก้อนเดียวที่ใส
ปิ๊ง ครับ อาจจะเป็นก้อนหรืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งของก้อนใหญ่ก็ได้ ถูกไหมฮะ
ก็คือคุณผู้ชมนึกออกไหมฮะสมมติหยกมามาเป็นก้อนก้อนเท่าโต๊ะเนี้ย
คือแต่ละจุดของก้อนเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป ถูกต้อง
จุดนี้อาจจะสามล้านจุดนี้เป็นสิบล้านจุดนี้อาจเป็นร้อยล้าน
แต่อยู่ในก้อนเดียวกันอยู่ในก้อนเดียวกันใช่ครับเป็นอัญมณีที่ที่ก้อนหนึ่งเนี่ย
มันคุณภาพตั้งแต่แกะสลักยันคุณภาพที่ทำเป็นจิวเวลรี่ได้
ซึ่งอัญมณีอื่นจะไม่มีอย่างนี้
เรามาดูกันเลยดีกว่าวันนี้คุณชานนท์เนี่ยนำหยกสีต่างๆมาโชว์ด้วยนะฮะแต่ละสี มันช่วยเรื่องอะไรแล้วสำหรับมูเตรูเรื่องอะไร อะขอดูเลยฮะ อืม ถือดีๆนะฮะ ตัวใครตัวมันนะครับผมบอกก่อนนะฮะ
คุณถือมาสะดงสะดุดไปนี่ผมไม่รู้เลยนะ
เราจะเริ่มจากกำไรก่อนนะครับกำไรเนี่ย
ชิ้นนี้จะเห็นว่ามีทั้งสีเขียวและสีดำอยู่ในก้อนเดียวกันนะครับ อืม
ดังนั้นเวลาหยกดำถ้าเราเอาไฟมาส่องเนี่ยคุณภาพดีนะครับ

คุณมีไฟไหมฮะ คุณต้องพกเลยไม่ใช่ไฟแช็กนะครับเป็นไฟฉาย
อ่ามีไหมฮะมีไหมนี่คุณผู้ชมดูทะลุเห็นไหมทะลุ
ไหนผมดูบ้างสิ อ๋อเห็นเป็นทะลุอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าไม่ดีมันจะ ตัน ไม่มี
ใช่ถ้าไม่ดีจะตัน ใช่ครับ จะไม่เห็นอย่างนี้เลย
แล้วแล้วกำไรนั้นนะกำไร ก็เห็นบ้างแต่ว่าคุณภาพคือไม่ได้เป็นคุณภาพขนาดนั้นนะครับ
เป็นคุณภาพกลางๆเห็นเห็นสีเขียวบ้างนะครับแต่ว่าไม่ชัดไม่ชัดขนาดนั้น
เท่าไหร่ฮะ อันนี้ก็ก็หลักหมื่น อันนี้ไม่ได้แพงมากนะครับ
เพราะว่าเนื้อตันนะครับ อันนี้ สีเขียวเข้มเลยนะครับอันนี้ก็สวยนะครับ ฮะ
ม่วงนี่ถือว่าเป็นม่วงเข้มมาก สีม่วงนี่นี่อันนี้สวยไม่เคยเห็น อัน นี้พม่าทั้งหมดไหมฮะ
ใช่ครับ พม่าทั้งหมดเลยนะครับ สีม่วงเนี่ย โซนยุโรปจะชอบมากเลยนะครับ
แล้วคนจีนเนี่ยชอบสีม่วงเพราะว่าความหมาย ที่ดี
ความหมายของสีม่วงก็คือเรื่องสุขภาพนะครับ ใส่แล้วสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ความหมายคืออ๋อ อืม
ไม่เจ็บไม่ป่วย นะครับ อันนี้ก็เป็นล้านครับ ครับ เท่าไหร่เนี่ยอันนี้เท่าไหร่

แตกสิถ้าดวงดวงไม่ดีก็แตก
คือแตกแต่ว่าจะเป็นหินที่แตกยากที่สุด
แต่แต่แปลกมากผมจับนี่เย็นเจี๊ยบเลยนะ
ใช่ครับเขาดูดพลังความเย็นได้ดีกว่าหินชนิดอื่น
เห็นไหม เขาดูดพลังความเย็น ครับ
เวลาใส่ใส่แล้วเราจะแบบ ใจเย็นเลยนะครับ

ช่วยเอาใส่หน่อยได้ไหมคล้องคอไว้ได้ไหมฮะ

แล้วเขาให้เขานอนอยู่ในหลุมไปเลย

อันนี้เขียวขาวแต่ช่วงเขียวเนี่ย
ถ้าเขียวแบบนี้นะครับทั้งวงนะครับ
พูดกันเป็นหลายร้อยล้าน ฮะ อุ้ยฉันจะเลิกเป็นดาราแล้ว เดี๋ยวคุณผู้ชมจะมองไม่เข้าใจเอาก้อนเมื่อกี้มาไอ้ก้อนที่เป็นหิน นี่มองอย่างนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมเป็นหินธรรมดาเนี่ยเนี่ย แต่รู้ไหมครับว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเจาะไว้ให้ดูว่ามันเป็นหยกอยู่ข้างในอย่างนี้ ตรงนี้เรียกว่าหน้าต่างหยก

หยกก็จะเปิดให้ดูนิดนึง นะครับเพื่อให้พอเห็นว่าข้างในเนื้อเป็นยังไงนะครับแล้วก็แต่สีเนี่ยกระจัดกระจายดูไม่รู้เลยนะครับ ก็ วิธีเดียวก็คือต้องผ่า นะครับ คือถ้าผ่าดูครั้งหนึ่งแล้วมันมันไม่มีสีก็ไม่ต้องผ่าอีกแล้ว อืม ต้องผ่าแล้วก็ กระเทาะอันนี้ออกใช่ไหมฮะ จริงๆแล้ว
แสดงว่าอันนี้ที่คุณซื้อมาคุณเสี่ยง

เพราะคุณเห็นหน้าต่างอันนี้ว่ามีสีเขียว

คุณเสี่ยงซื้อมาทั้งก้อนแบบนี้โดยที่ไม่รู้เลยว่าจะมีแบบนี้ทั้งก้อนหรือเปล่า

ซื้อมาแสนหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ หลักพัน ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรนี่เป็นหยกนะฮะแต่ไม่ได้มีสีเขียวมีอะไรเลย

คืออย่างคนจีนเนี่ยส่วนหนึ่งที่ชอบซื้อหยกเพราะความเสี่ยงตรงนี้แหละ

ได้ก้อนหนึ่งแล้วแบบชีวิต เรียบร้อยเลย
คุณก็อ๋อที่เขาไปแกะพระแกะอะไรกันอย่างนี้

คุณภาพส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอาไปไว้แกะสลัก

นะครับแต่คุณภาพที่เป็น gem quality เนี่ยน้อยมาก

อย่างเงี้ยอย่างกำไรวงนี้เนี่ย อันนี้คือคุณภาพทำจิวเวลรี่ได้เลยนะครับ

ถนอมชีวิตครับ เขาช่วยอะไรอันนี้อะไร
หยกขาวเนื้อใสนะครับอันนี้คือเนื้อแก้ว ซึ่งเนื้อแก้วเนี่ย

ไม่แล้วถ้าเกิดอุ้ยตกใจเดี๋ยวก็หล่นนี่ก็

ใช่ครับถ้าถ้าแตกปุ๊บก็คือมันราคามันไม่ใช่เหลือครึ่งมันหายไปแบบ เป็นสิบเท่าเลยครับ
เมื่อก่อนเป็นปู่ย่าเคยให้กำไรหยกมาแล้วก็บอกว่าถ้าเราป่วยเราเป็นไข้ เราไม่สบาย หยกจะเปลี่ยนสีนี่คุณเชื่อหรือไม่เชื่อ
หยกที่เปลี่ยนสีเนี่ยผมผมคิดว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องผิวหนังคนเรานะครับ
เวลาคนเราไม่สบายเนี่ยลองสังเกตดูว่าผิวหนังเราจะแห้ง นะครับแห้งแล้วไม่มีน้ำมันนะครับ อืม
สาเหตุที่หยกดูดูสว่างหรือว่าดูสีเข้มขึ้นได้เนี่ยเพราะว่า น้ำมันแล้วก็อุณหภูมิแร่ธาตุที่ออกมาจากเหงื่อเหงื่อเราเนี่ยมันทำให้เกิด อุณห
หยกเปลี่ยนสีจริง ทำให้สีมันดูเข้มขึ้น เปลี่ยนสีไหมผมว่ามันจะดูฉ่ำขึ้นนะครับเพราะหยกเนี่ยมันจะมีรูพรุนนะครับ
เวลาเวลา ไขมันหรือว่าน้ำมันเข้าไปมันก็จะทำให้ดูฉ่ำขึ้น นะครับแต่ที่แน่ๆมันต้องมีเรื่องราวของที่มาที่ไปรวมถึงสิ่งที่คุณต้องได้จากหยกมาบ้าง
เคยขออะไรจากหยกแล้วได้ตามที่ขอบ้างไหม
สิ่งที่ผมขอเนี่ยคือทุกครั้งผมจะขอให้ไปประมูล แล้วได้หยกที่ดีกลับมาตลอด แล้วที่ผ่านมาผมยังไม่เคยเสียเลยนะครับ อ๋อเหรอ

ใช่ครับยกเว้นก้อนนี้ หลังจากนั้นก็ดีหมด

ผมจะเล่าให้ฟังตอนนั้น รู้จักครูบาบุญชุ่ม ครูบาบุญชุ่ม กับครูบาเทืองสองสองคนเหมือนเป็นพี่น้องกันครูบาเทืองกับ ใช่ครับ อ่าอ่าอ่าครูบาเทืองครูบาบุญชุ่ม
ตอนนั้นผมได้มีโอกาสไปบวชกับท่านนะครับ แล้วก็ท่านก็มาเยี่ยมที่ที่ร้านที่โรงงานนะครับ แล้วก็มาเซ็นเขียนยันให้บนโต๊ะเลยฮะ ครับ
ครับ ตอนนี้ทุกวันนี้ก็ยังมีมียันนั้นอยู่ หลังจากนั้นเนี่ยโต๊ะนั้น เวลาผมเอาหยกมาดูมาส่องก่อนที่จะไปผ่าเนี่ย ทุกครั้งจะได้ของดีตลอด ทั้งๆที่ข้างนอกอาจจะไม่มีสี นะครับ เวลาผ่าเข้าไปแล้วเนี่ยเจอสี นะครับอืม ครับ
แสดงว่าคุณก็เลยเชื่อว่าก็เป็นอาจจะเป็น อีกสิ่งหนึ่ง ในการที่ทำให้หยกไปพาหยกดีๆมา

ครูบาบุญชุ่ม เคย ทัก ปกติท่านจะไม่ค่อยทักใครเท่าไหร่นะฮะ ท่านเคยทักถึงอดีตชาติของคุณไว้ด้วย
ใช่ครับก็เป็นสิ่งที่แปลกเหมือนกันท่านทักตรงกับครูบาเทืองทักเหมือนกัน นะครับ

บริจาคให้รัฐนะครับ แล้วที่แปลกคือ ชื่อของท่านเนี่ย
กลับมาคล้องจองกับชื่อผมกับน้องชายโดยที่ไม่เคยคิดมาก่อน
หมายถึงอะไรฮะ ชื่อของผมเนี่ยชื่อจริงใช่ไหมฮะ
ชื่อชานนท์ ชื่อน้องชายผมชื่อชนะ นะครับ
ขุนกันชนะนนท์ เป็น คล้องกัน ตอนที่ท่าน ทักนี่คุณอายุเท่าไหร่ฮะ อืมครับ อืม
ตอนนั้นผมประมาณสิบกว่าเองฮะ ท่านบอกมึงเป็น เป็นท่านนี้เหรอฮะ
ใช่ครับ กับน้องชายผม แยกออกมา กลับชาติมาเกิด อ๋อคือแยกออกมา
แยกแยกภาคออก มานะครับ ก็เลยได้มาทำงาน อืมอืม
โรงงานผมเลยอยู่บนดอยสุเทพนะครับ แล้วก็บ้านก็อยู่ตรงสนามบินเลย อ๋อ
บ้านหลังแรกจากสนามบินครับ เมื่ออดีตชาติคุณก็อยู่ที่เชียงใหม่
น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้น คุณผู้ชมครับแค่นี้ยังไม่พอนะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าคุณไม้นะครับจะขนหยกหรือของสะสมเนี่ย
มาให้ดูกันแบบเต็มเลยนะครับว่าของของเขานั้นมีอะไรที่เด็ดบ้างเดี๋ยวกลับมาครับ
อันนี้เขาเรียกว่าคงทิวเอาไว้สื่อสารกับสวรรค์เหมือนกันนะครับ
อันนี้อายุประมาณ นี่ประมาณ เจ็ดแปดพัน ปี โอ้โห นะครับนี่มาจากยุคแรกๆเลย
ส่วนใหญ่ม้าจะเป็นม้าวิ่ง ใช่ อารมณ์ดี อันนี้คือเขาเหมือนกับนอนแล้วก็ ตวัด
ใช่ครับอันนี้จากราชวงศ์ถัง
แต่ว่าจริงแล้วคุณผู้ชมครับมีอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับที่ทางคุณไม้ไม่สามารถนำมาในรายการได้
เพราะมีขนาดใหญ่มากแล้วก็ยังเป็นชิ้นที่ชาวบ้านเชื่อกันนะครับว่า
ทำให้คนนั้นรอดตายถึงสามสิบสองคน
ครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ กลับมามูกันต่อฮะนี่คือของสะสมของครอบ
ใช่ครับ ส่วนหนึ่งครับ ของครอบครัว
อย่างสร้อยเนี่ยเราจะเห็นว่าหลากสีเลย
คือสร้อยเส้นนี้เนี่ยผมตั้งใจทำไม่ได้เพื่อขาย

เพื่อที่จะให้ดูว่าตามธรรมชาติแล้วเนี่ยหยกมีทุกสีเหมือนสีสายรุ้ง
ตั้งแต่ขาวจนดำนะครับสร้อยเส้นนี้เนี่ยผมผมเลือกทุกเม็ดกับมือเลย
ชิ้นนี้สีชมพูอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นกันนะครับ
สีบลูเคยเห็นไหมฮะสีบลูอย่างนี้นะครับ
แล้วก็จะมีสีเขียวที่ออกมิ้นท์หน่อยนะครับ
สีเขียวจะมีหลายโทนตั้งแต่เขียวเข้ม จนเป็นสีดำอย่างนี้ก็มีนะครับ
แล้วก็สีเหลือง สีม่วง สีขาว นะครับ ฮะ
คือพวกนี้เป็นสีที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของหยก

สีที่พวกนี้ถือว่าหายากเพราะว่าเนื้อเขาใสและสีสด
หยกคุณภาพดีเขาต้องดูกันยังไงบ้างฮะ
เริ่มจากสีก่อนนะครับ สีที่ที่ดีเนี่ย จะมีสีเขียว สองโทนนะครับ
คือจะสีสีเข้มหน่อยนะครับแล้วก็เนื้อใส นะครับ
อันนี้สีนี้เป็นสีสดแล้วดูแล้วดูแล้วสว่างดูแล้วสบายตานะครับ
คือยิ่งใสก็จะยิ่งหายากถูกต้องไหมฮะยิ่ง ใสอย่างเงี้ยคือไม่มีไม่มีรอยคลื่นไม่มีอะไรเลย ยิ่งใสยิ่งหา ยาก นะครับ ขอดูนะ
ใช่ครับ ครับเม็ดนี้สวยมากนะครับ แต่อันนี้คือต้องใสแบบไม่มีสะดุด
ฤดูใบไม้ผลิในหัวใจนะครับ อย่างสีเขียวเนี่ยคนที่ทำธุรกิจจะชอบมาก
เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราเครียดเนี่ยใช่ไหมฮะสีที่เราดูแล้วมันมันทำให้เราสบายใจที่สุด
ก็คือสีเขียว นะครับสบายตาสบายใจ
คืนก่อนนะฮะวงนี้เท่าไหร่ฮะ

ล้าน เอาสามล้าน แล้วนี่แหละครับ

คือสีม่วงนะครับโดยทั่วไปเนี่ยคนเห็นสี
หยกสีม่วงจะเป็นแบบม่วง จืดม่วง

นะครับแต่อันนี้ถือว่าเป็นม่วงที่เข้มมากนะครับ

ม่วงเข้มและเนื้อใสและเนื้อละเอียดเท่ากันนะครับ อ๋อ

หยกเขาบอกที่จริงแล้วอย่างที่คุณเล่ามาตั้งแต่ต้นรายการ
มีเรื่องเล่ามาตั้งแต่ชนเผ่ามายัน
อันไหนที่เป็นแบบว่าคุณเชื่อว่าเป็นหยกที่มีความเกี่ยวข้องกับชนเผ่ามายันฮะ
วัฒนธรรมการใช้หยกเนี่ยในโลกเรานะครับ
สิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งก็คือว่า
มันบางประเทศนี่ไกลกันมากแต่มีการแกะสลักที่คล้ายคลึงกันนะครับ
อย่างของจีนเนี่ย เขาแกะมานานนะครับอืม
ของมายันทางอเมริกากลางก็แกะมานานนะครับ
จะมีชิ้นนี้ฮะที่ ที่จีนใช่ฮะอันนี้เป็นหยกจีนนะครับ

คือข้างนอกดูเหมือนหินเพราะว่าถ้าเราขัดเข้าไปข้างในแล้วเนี่ย

ข้างนอกเนี่ยเป็นเป็นผิวมันเฉยๆ
แต่ที่ที่น่าสนใจคือ เป็นเป็นคนแก่นะครับเป็นหน้าคน
เป็น เหมือนเป็นอาจารย์ เหล่า ซือหรือว่าเป็นพูดง่ายๆนักปราชญ์ เป็นคนแก่ อ๋อ
แต่การแกะแบบนี้เด๊ะเลยไปเจอที่กัวตามาลา
คือเกี่ยวกับที่กำเนิดชนเผ่ามายัน
ใช่ครับใช่ครับ คือวัฒนธรรมหลายๆวัฒนธรรมเชื่อว่าหยกเนี่ยเป็นเป็นหินที่มีพลังจริงๆ

อันนี้น่าจะประมาณสามสองปี

แล้วก็สมัยนั้นก็ไปเมืองจีนไปเอาออกมาเยอะ
ครับ ราคาตอนนี้ถ้าสมมติเราตีกันเล่นๆตอนที่พ่อคุณได้มาเท่าไหร่อันนี้
นี่ตอนได้มาก็เป็นล้านแล้วครับตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่

อันนี้ก็คือโดนัทคล้ายๆกับที่ที่ใส่เลยครับ เห็นไหมครับ

ครับเหมือนกันเลยครับอันนี้เป็นโดนัทแต่ว่ามีการแกะสลักเห็นไหมครับ อ่า

นึกถึงสมัยก่อนเนี่ยกว่าจะแกะได้เนี่ยนะครับหินหยกเนี่ยเป็นหินที่มีมีความเหนียวมาก

ดังนั้นชิ้นหนึ่งเนี่ยการแกะเนี่ยแกะกันเป็นปีๆเลยนะครับ

อันนี้ผมไม่ได้ถามคุณพ่อว่าเท่าไหร่เหมือนกัน

นี่ยิ่งเก่าครับอันนี้น่าจะสี่พันปี
ปีก่อนพุทธศาสนาอีก

ใช่ครับ นั่นแหละครับ เอา เอา

เป็นมือถือติดต่อกับสวรรค์นะครับ

นะครับคือเป็นตัวแทน มันมันมีชื่อแบบภาษาไทยหรือ
ภาษาไทยไม่มีครับมีแต่ชื่อภาษาภาษาอังกฤษ

อันนี้มาจากยุคแรก ๆ เลย ยุคเหลียงชูนะครับ

คือก่อนที่จะมีประเทศจีนเอางี้ดีกว่านะครับ
ว่าเขาเอาไว้ ทำอะไร ยังเป็น ชนเผ่าเนี่ยครับใช้ใช้ในการ

สมัยก่อนเมื่อหลายพันปีก่อนเนี่ย
เขาก็จะเชื่อว่าอันนี้แหละก็คือเครื่องรางของขังเขา
ที่เวลาจะติดต่อระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์เป็นที่ขอพรอะไร

คือสมัยนั้นเนี่ยใช้แต่เกี่ยวกับเรื่องเรื่องเรื่องอย่างนี้โดยเฉพาะ
แต่เขาก็จะใช้หยก เกี่ยวกับเรื่องศรัทธาใช่ครับ
เวลาที่คุณศึกษามาคือตรงนี้ก็เหมือนทรโขง

ใช่ครับ หรืออาจจะวางไว้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขา
ตอนเขาใช้เนี่ยเขาใช้กันแบบไหน นะครับอืมอืม
แต่ที่ที่น่าสนใจคือลองลองสังเกตลวดลายตรงนี้นะครับ
มันจะเหมือนหน้าคน นะครับอะชิ้นนี้ก็มีชิ้นนี้เห็นชัด

เหมือนกันครับนี่เห็นไหมฮะหน้าคนจะมีตาใหญ่ๆ ตา ใหญ่ๆแล้วก็มีปากเออเออ เออ
บึน จมูก ใหญ่ ๆอืม อืม ถ้าคิดไปคิดมาสมมติคุณเคยดูรูปชนเผ่ามายัน ที่เขาบอกเป็นคนคิดปฏิจงอะไรทั้งหมดเนี่ย

อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมครับ
อันนี้อันนี้ประมาณกี่พันปีฮะ
เมื่อประมาณปีที่แล้ว
เท่าไหร่เนี่ยคุณเอาหยกเกรดอะไรมา เป็นแสนนะ
เป็นเกรดสามารถทำกำไลแบบเมื่อกี้ได้นะครับ

ตัวนี้เป็นต้นกำเนิดของมังกร

เพราะว่าหน้ามันเหมือนหมู นะครับ
จริงมังกรเนี่ยมาจากหมูคนสมัยโบราณนะครับ
เพราะว่าหมูเนี่ยเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์นะครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นชิ้นแรกเลย

อันนี้เก่ามากพอๆกับชิ้นเมื่อกี้ครับ

ส่วนใหญ่ม้าจะเป็นม้าวิ่งม้าอะไรต่างๆใช่ไหมถ้าถ้าที่เราเห็นมา
นี่คือเขาเหมือนกับนอนแล้วก็ ตวัด อารมณ์ดีอารมณ์ดี
ใช่ครับอันนี้จากราชวงศ์ถังนะครับ
ราชวงศ์ถังเนี่ยเป็นพระถังซัมจั๋งอะไรพวกนั้นนะครับ
สมัยสามก๊กสมัยอะไรเงี้ย
คือสมัยนั้นเนี่ยม้าเนี่ยเป็นสัตว์ที่เขาเขาให้ความสำคัญมาก
ดังนั้นการแกะสลักหรือการทำของออกมาเนี่ยม้าจะเยอะมากสมัยนั้น
ชิ้นนี้ก็มาจากจากสมัยนั้นแล้วเป็นม้าที่เหมือนกึ่งนอนกึ่งนั่งนะครับ

เออแล้วก็หันหันหน้าอะ
แต่ว่าจริงแล้วคุณผู้ชมครับมีอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ
ที่ทางคุณไม้ไม่สามารถนำมาในรายการได้เพราะว่ามีขนาดใหญ่มาก

แต่ชิ้นนั้นก็ถือว่ามีความสำคัญมากนะฮะ
แล้วก็ยังเป็นชิ้นที่ชาวบ้านเชื่อกันนะครับว่า
ทำให้คนนั้นรอดตายถึงสามสิบสองคนนะครับ

คือ ขอเท้าความนิดหนึ่งปีที่แล้ว
มีเหตุการณ์ที่ ไม่คาดฝันเกิดขึ้นที่ร้านผมนะครับ

ข้างบนดอยเนี่ยนักท่องเที่ยวเข้าไปเยอะนะครับ
แล้วก็รถบัสไปกันแบบตลอดเลย
แต่มีวันหนึ่งเนี่ยผมกำลังแกะงานอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ
เป็นงานชิ้นที่ให้ลูกค้าเป็นพระเหมือนกัน
แต่หยกก้อนนั้นเนี่ยมาจากก้อนเดียวกับ พระพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดที่เราแกะอยู่หน้าร้านนะครับ
กำลังดูเช็คงานอยู่ก็ได้ยินเสียงตู้มดังมาก
ไม่ไกลอะร้านผมก็ก็ประมาณสิบกว่าเมตรอะไรเงี้ยจากที่เกิดเหตุ

คือผมเดินออกไปผมผมช็อกเลยผม

เป็นรถบัสใหญ่มากลงมาเกือบชนร้านเลยครับ
ไปติดอยู่กับต้นต้นสนต้นหนึ่งหน้าร้าน

ตกมาจากข้างบนแล้วกำลัง จะพุ่งชนร้านคุณรถเขาเบรกแตก

ลงมาอย่างนี้เลยปื๊ดลงมาอย่างนี้ร้านคุณอยู่นี่นะ

ค้างที่ต้นสนครับ
แล้วต้นสนต้นนั้นเป็นต้นที่คุณแม่ผมปลูกต้นแรกที่เปิดร้านวันแรกเลย

แล้วมันหลังๆมามันเริ่มเริ่มเอนละ
ผมก็เลยไม่ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวมันจะทับร้าน

ก็เลยมีแพลนว่าจะตัดมันทิ้ง นะครับ
พอเกิดเรื่องนี้ปุ๊บ อีกสักพักนึงมันกลับมาตรงให้เลย

ทั้งที่ว่าเวลาชนเสร็จเนี่ยมันจะต้องไปด้านนี้

ชาวบ้านแถวนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะ พลังของพระที่อยู่หน้าร้าน
เพราะจากตรงนั้นถึงพระเนี่ยไม่กี่เมตรเองนะครับ

ถ้าไม่มีต้นนั้นก็คือชนถล่ม

ถ้าวันนั้นมีชนขึ้นมาจริงเนี่ยมีความสูญเสียคือคนบนรถตายหมดแน่

พนักงานผมอาจจะมีมีไปหลายคนอยู่

มีคนรถหัวแตกนิดนึงนะครับ

ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นพระหยกองค์นั้นแหละ

ที่ช่วยหยุดรถ บัสคันนั้นเอาไว้ คิดว่า

แต่พระหยกองค์นั้น ทุกวันนี้ยังอยู่ไหมฮะ

เดินก่อนถึงก่อนเข้าร้านเนี่ยจะต้องเจอ
มีเรื่องราวของโจรเข้าบ้านคุณพระดำครับ

คืออย่าง บ้านผมเนี่ยเวลาประมูลหยกมา

หลายๆเป็นหลายๆสิบตันเป็นร้อยตันเนี่ย

เราก็จะเอาไปไว้ตาม รอบบ้าน

มีอยู่วันหนึ่ง ผมก็ได้ยินเสียงคนกรีดร้องเป็นผู้ชาย

เสร็จแล้วผมก็ออกไปแล้วก็พอดี มีเป็นเป็นกาดผม

ไอ้นั่นก็แบบบอกเฮ้ย กลัวมากเลย
เจอเจอแบบเงาดำตัวใหญ่ๆเหมือนเป็นยักษ์ นะครับ เออ
ไม่ให้ออกบ้านออกบ้านไม่ได้คือเข้าไปในบ้านผมแล้วนะครับ
ไปกินนั่งกินกล้วยกินอะไรเรียบร้อยเดิน
แล้วก็ออกมาแล้วก็บอกว่าหาทางออกไม่เจอ
บอกไปเจอเหมือนเงาดำๆ ใหญ่ๆ เหมือนยักษ์เกิด เป็น

นั่นแหละครับมันก็เป็นเรื่องเรื่องที่แปลก
เชื่อไหมครับว่า วิญญาณตนนั้นอาจจะออกมาจากหยก
ชิ้นใดชิ้น อาจจะเป็นไปได้อยู่นะครับมีความเป็นไปได้

พี่หนุ่มเอ้ย คนจีนจากทั่วสารทุกคนรวยหมดเนี่ย

คือการประมูลที่พม่าเนี่ยปีหนึ่งจะมีประมาณสองครั้งนะครับ
เมื่อก่อนที่ย่างกุ้งตอนนี้เขาย้ายไปที่เนปิด อร์เมือง หลวงใหม่เนปิดอร์ฮะ
นึกภาพบริเวณแบบสนามฟุตบอลประมาณสิบสนามครับเดินกัน

ใช่ครับแล้วก็เนี่ยครับเครื่องมือที่ผมใช้ก็คือนี่

ไฟฉายนะครับไปดูทุกล็อตเลยไปส่องดูนะครับ
เอา ถังน้ำไปด้วยไปลูบเอาน้ำใส่แล้วก็ส่องไฟดู
ก็แข่งกับคนจีนจากหลักพัน
เมื่อครั้งแรกที่ผมไปตอนนี้เกือบแสนละ นะครับ
เมื่อก่อนยังยังง่ายอยู่ตอนนี้ยากมากนะครับ
คนจีนเองก็มาประมูลพม่าเองก็มาประมูลหยกคุณภาพต่ำนะครับ
ผมเป็นคนไทยคนเดียวที่ไปแข่งกับพวกนั้น
จริงไหมฮะที่หยกจะเป็นคนเลือกเจ้าของเอง

มีเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่านี่แหละก้อนหยกเนี่ย

มีครั้งหนึ่งที่ชุดหนึ่งผมไปประมูลกับพ่อเป็นสีม่วงนะครับ
ข้างนอกเนี่ยเป็นสีขาว
แต่มีชิ้นหนึ่งผมเขียนว่ามันม่วงนะมันอาจจะมีม่วงอีกมัน
มันหลายก้อนมากอยู่ในล็อตเดียวกัน
แล้วเราก็ประมูลก้อนนั้นได้ราคาดีมากเลย

ไม่ใช่แบบประมูลยกมือเหมือนในทีวีคือ
เราใส่ ใส่ราคาแล้วก็ใส่เข้าไปในซองว่าใครได้ให้คะแนนสูงสุดนะครับตอนนั้นก็เขียนไว้
ให้แบบหลักแสนสองแสนอะไรเงี้ยประมาณนั้น โอ้ได้กลับมาไม่รู้กี่ ได้กลับมา ขายได้เท่า
กี่ล้านแล้วรวมแล้วนี่ก็น่าจะเป็นสิบกว่าล้าน
ยี่สิบล้านแล้ว คือไม่กี่แสนจะได้ก็มันก็เหมือนกับ
ที่คนเอาไปแล้วธุรกิจดีขึ้นหรือเอาไปแล้วสุขภาพดีขึ้นหรืออะไรอย่างนี้
คือหยกเป็นอัญมณีชนิดเดียวที่ไม่มีแง่ลบนะครับ
อาจจะเคยได้ยินอาถรรพ์ของเพชรโฮปบ้างหรืออาจจะไปได้ยินแบบเรื่องทับทิมเลือด
หรืออะไรอย่างนี้ที่มันแบบดูน่ากลัวน่ากลัวหน่อยแต่หยกจะไม่มีเรื่องประเภทอย่างนั้นเลยนะครับ
หยกเป็นอะไรที่ใช้แล้วมีแต่บวกใช้แล้วแต่มีแต่ดี แล้วก็หลายๆคนเนี่ยบอก
มาขอซื้อเริ่มต้นซื้อชิ้นหนึ่งหลักพันก่อน พอ เอาไปใช้แล้วดีธุรกิจดีก็กลับมาซื้อกลับมาซื้อเรื่อยๆ
คนจีนเนี่ยฮะสมมติว่าธาตุอ่อนหรือว่าแบบแบบพลังชีวิตมันเริ่มจะถดถอยเขาบอกให้ไปนอนบนเตียงหยก แล้วมันจะฟื้นคืนขึ้นมาเรื่องจริงหรือเปล่า
คือใช้อะไรก็ได้ที่เป็นหยกหยกเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ดึง พลังงานลบออกไปจากร่างกายเรา
เคนะครับก็เป็นเรื่องราวของ หยกล้วนๆเลยนะครับถือว่าเป็นตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยเหมือนกันนะ
ก็เรื่องหยกมันไม่มีใครทำเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่ก็เป็นร้านเพชรใช่ไหมครับ
ถามนิดนึงเกรงราคาได้ไหมหยก

คือเราซื้อมาเล่นเนี่ยเล่นหยกสมมุติคนก็เล่นเพชรเล่นพลอยเล่นทอง
หยกคุณภาพสูงนะฮะถ้าเล่นเนี่ยต้องเล่นคุณภาพสูงไปเลย
ในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ราคาขึ้นมาแล้ว ร้อย เท่า

คือถ้าเกิดผมซื้อล้านหนึ่งเนี่ย มันขึ้นมาร้อยล้านเลย ใช่ครับ

วันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับเซียนหยกนะครับ
เรียกว่าเป็นที่สุดของไทยจริงนะครับ
ได้ทั้งความรู้ความเชื่อดีมาฝากกันด้วยนะครับ

ก็มีร้านที่กรุงเทพมีร้านอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับ

เรื่องราวของคุณอาจจะเป็นแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนอย่างนี้ก็ได้ฮะ
ครับผมคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะเรื่องราวทั้งหมดที่นำเสนอไป
คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ

กลับพบกันได้ใหม่นะครับกับมูตัวพ่อมูตัวแม่และหมู่ขั้นเทพนะครับ
ในมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดีฮะ